เราไปเริ่มกันที่ประเด็นที่เป็นข่าวที่น่าสลดใจนะคะ
เสียชีวิตโดยยังมีสภาพก็คือจุกนมคาอยู่ที่ปาก
ตำรวจคุมตัวหญิงวัยยี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นแม่เด็กไปสอบปากคำ
ซึ่งแม่ก็ให้การบอกว่าลูกสำลักนมจนตายนะคะ
โดยยอมรับว่าที่ผ่านมาต้องปิดบังทุกคนเรื่องลูก
น้ำซ้ำทำคลอดด้วยตัวเองทำให้ลูกไม่เคยไปรับวัคซีนโดยเฉพาะโปรลิโอ
ก็เลยทำให้ต้องเป็นโปลิโอรวมทั้งต้องทิ้งลูกไว้เพียงลำพังตั้งแต่ยังแบบเบาะด้วยนะคะ

ยังคงมีคราบเลือดและขวดนมวางอยู่ที่กลางห้อง
ที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าเสียชีวิตมาแล้ว

ผู้พักอาศัยหลายคนยืนยันตรงกัน

อาศัยอยู่ที่ห้องดังกล่าวมานานเกือบสองปี
โดยตลอดเวลาที่เจอหญิงสาวรายนี้
เธอไม่เคยบอกหรือทักทายอะไรกับคนในหอพัก
นำซ้ำทุกครั้งที่เธอเดินเข้าออกจากหอพัก

เพื่อปิดบังใบหน้าตัวเองตลอดเวลา
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ก็คือปกติห้องทุกห้องนี้จะรู้จักกัน
คือจะเดินไปเดินมาเพราะว่ามันก็เล็กนิดเดียวนะ
เพราะว่าเดินก็จะรู้จักอย่างห้องนี้ห้องนี้

ใช่มาเขาก็จะใส่แมสใส่แมส

ไม่รู้สองสามอาทิตย์เห็นก็เดินมานะครับ
ก็ใส่กางเกงยีนขาสั้นแต่ว่าก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไม่รู้ว่า
ในห้องมันมีเด็กมีอะไรไม่รู้
ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางจุธารัตน์สุวรรณิช

ว่าตลอดเวลาที่หญิงรายดังกล่าวอาศัยอยู่ที่นี่
เธอไม่เคยได้เล่ารายละเอียดให้ใครฟัง
ว่าเธอมีลูกน้อยอาศัยอยู่ด้วย

น้องไม่ร้องอะพี่ไม่รู้ เขาให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมคนไม่บอกใครเรื่องนี้แบบนี้

แต่การไขข้อที่จริงก็ถูกเฉลย

ก่อนจะให้รายละเอียดทั้งหมดผ่านมา
อย่างเจ้าของหอพักว่าเธอได้ทำคลอดเองภายในห้อง
และจากนั้นก็เลี้ยงน้องมาตามลำพัง
โดยไม่เคยพาเด็กไปฉีดวัคซีน

เป็นโรคโปรลิโอตั้งแต่กำเนิด
ทำร้ายไปกว่านั้นตลอดการเลี้ยงดู
เธอเลือกใช้วิธีชงนมใส่ขวดวางไว้ที่พื้น
ก่อนเอาจุกดูดนมใส่ปากลูกของเธอไว้

โดยการกระทำอย่างนี้ก็เพื่อที่ยามหิว

จะได้คลานมาหยิบขวดนมไปดื่มกิน
และประทังชีวิตตัวเองตั้งแต่ยังจำความไม่ได้
ก็อยู่กันสองคนแม่ลูก ไม่รู้ไม่รู้พี่ไม่รู้น้องไม่เคย ไม่มีใครรู้เลยว่า
พี่เห็น สองปีที่เขามาพักอยู่ เหมือนไม่เห็นท้อง ไม่เคยท้อง ไม่มีไม่เคยเห็นเลยคลอดเองพี่

ทุกวันเลิกมาก็กลับมาอยู่กับลูก

คือเด็กคลอดมาไม่ได้ไม่ได้ให้วัคซีนใช่ป่ะ
มันก็นี่แหละตั้งแต่แรกเกิดมา
แม้เรื่องราวนี้จะหดหู่ให้กับใครหลายคน
ที่สุดจะทนพฤติกรรมการเลี้ยงดูเด็กอย่างเลือดเย็น
แต่ทางตำรวจกลับยังไม่มีการดำเนินคดีใดกับหญิงสาว
ที่อ้างตัวว่าเป็นแม่ของลูกน้อย

ไม่มีใบสูติบัติในการยืนยันตัวบุคคล
อีกทั้งจากการตรวจสอบย้อนหลัง

ไปติดต่อสถานพยาบาลเพื่อขอคลอดบุตร
จึงเป็นเหตุผลให้ตำรวจต้องรอตรวจดีเอ็นเอ
เพื่อหาหลักฐานว่าเด็กที่เสียชีวิต
กับหญิงรายนี้เป็นแม่ลูกกันจริงหรือไม่

ณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน